พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ชายพิการขาขวาขาดแล้วก็ใส่ขาเทียมเนี่ยนะคะ
กำลังจะเลี้ยวกลับก็คือยูเทิร์นรถปรากฏว่าคือรถพ่วงมาทางตรง
เขาไม่เห็นค่ะก็เลยเฉียวพอเฉียวเสร็จปุ๊บ
รถจักรยานยนต์ล้มก็เลยทับชายพิการขาขวาขาด
จนเสียชีวิตค่ะที่คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเป็นอุบัติเหตุที่นำมาให้ดูยามเย็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็เตือนสติกันตลอดว่าขับรถก็อย่าประมาทนะคะ
ดูซ้ายแลขวาให้ดีก่อนที่จะเดินหน้ากันต่อ
คือตำรวจบอกว่า จะต้องเรียกตัวคนขับรถพ่วง
คันที่ประสบเหตุมาให้ปากคำ
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งว่า
ฝ่ายไหนเป็นผู้กระทำผิดกันแน่
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตไม่ติดใจต่ออุบัติเหตุดังกล่าวก็
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะคือเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
สามารถที่จะจับภาพชายพิการขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทันระวังค่ะ
กะว่าจะเลี้ยวกลับรถถูกรถพ่วงที่วิ่งมาทางตรง
ด้วยความเร็วเฉียวทับจนเสียชีวิต คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจสพทุ่งคอกสุพรรณบุรีก็ลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือถนนมาลัยแมนสามสองหนึ่งบริเวณจุดกลับรถบริเวณหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสี่
หมู่ห้าตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้อง คือตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ไปพบรถจักรยานยนต์สภาพเก่าล้มคว่ำคือสภาพแบบนี้คุณผู้ชมพังยับเลยนะคะ
ใกล้กันก็ไปพบศพผู้ตายนายปิยะเอกปัชชาอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชายพิการขาขวาขาดนอนหงายอยู่สภาพเนี่ยคุณผู้ชมคือใบหน้ามีบาดแผลชะกัน
แขนขาหักและขาขวาเนี่ยขาเทียมก็กระเด็นหลุดออกมาด้วยนะคะ
ใกล้กันขยับไปนิดหนึ่งสักประมาณร้อยเมตรไปพบรถยนต์บรรทุกพ่วงจอดอยู่บริเวณไหลทางค่ะ
ไปตรวจสอบก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะคะ โดยมีคนขับก็คือนายณรงค์ศักดิ์ศรีเทพอายุ สี่สิบสาม ปี
ยืนแสดงตนว่าผมเนี่ยแหละเป็นคนขับขี่รออยู่ในจุดเกิดเหตุรอให้การกับตำรวจ
ทีนี้สอบสวนนายนโรงศักดิ์คนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนะคะ
บอกว่า ชายพิการขาข้างขวาขาดเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจากตำบล
น้องบ่อจะยูเทิร์นออกไปทางตำบลทุ่งคอกคาดว่าตอนกลับรถเนี่ย
เห็นรถบรรทุกพ่วงที่เขาวิ่งมาทางตรงในเลนซ้าย
ด้วยก็ความเร็วอะนะคะทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ย
พุ่งชนเข้าอย่างจังก็เลยทำให้เสียชีวิตคาที่
หลังเกิดเหตุค่ะ มีพยาบาลที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
จังหวัดอ่างทองเนี่ยผ่านมาก็คือมาประสบเหตุพอดี
ก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือไปปั๊มหัวใจให้กับคนที่ตอนนั้น
ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือยังเนี่ยนะคะชายพิการขาขวาขาดเนี่ย
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเขาช่วยได้สักประมาณสิบห้านาที
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นอุบัติเหตุ
ระมัดระวังนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะ ใช่ค่ะ